ข่าวแรกยังไงใหม่ดาวิกาโดนอะไรเธอ โอ้โ ห โอ้โห โดนอีกแล้วนะคะ สำ
โดนเอี่ยวดาราอักษรย่อนิสัยแย่เขาบอกว่ามาฝึกสมองประลองปัญญากันหน่อยนะ
เรื่องของความเผือกของชาวเน็ตอย่างพวกเรานะ จู่ๆเนี่ยมีข้อความโพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก รายหนึ่งโพสต์ตำ
นางเอกอักษรย่อดวก เออค่ะ ดิฉันว่าเขียน ชื่อเต็ม ไปก็ได้นะเขาบอกมี พฤติกรรมหน้าจอกับหลังจอต่าง กันลิบลับค่ะ คือจริงๆไม่ ต้องย่อก็ได้ มันแบบว่า ชัด มาก เออ เออ ค่ะ
หลังจากที่ได้ไปร่วมงานแล้วไปเจอตัวเป็นเป็นนะคะแล้วก็เหน็บไปถึงนู่นเลยค่ะ
ผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกอักษรย่อคนนี้ด้วยบอกว่านิสัยเลวไม่ต่างกัน
คือใช้ความรุนแรงมากนะคุณผู้ชมแล้วคือย่อมาแบบนี้ชาวเน็ตก็ทำการบ้านกันไวเหลือเกิน
หลายคนนะคะคิดไปบอกว่าน่าจะเป็นน้องดวกรนี่แหละนะคะใหม่ดาวิกา
พิษอักษรย่อเล่นงานแบบนี้
ใหม่ขอเคลียร์ผ่านสื่อแบบชิลนะคะ

ค่ะเพราะว่าโดนข่าวเฉาจนชินซะแล้ว
ไปฟังน้องดวกดาวิกากันหน่อยค่ะ
ใหม่ไม่ติดใจอะไรเลยเพราะใหม่งงค่ะ

น่าจะปล่อยผ่านเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรเหมือนกัน

ใช่ก็งานเมื่อวานงานที่เฟนดิก็โอเคมากเลยนะ

ใหม่ไม่โทษไม่โทษคนที่โพสต์ด้วยนะคะ
เพราะว่าเขาอาจจะยังไม่รู้จักเรามากพอ

ชอบอย่างเดียวตัวย่อดีมาก

อย่าให้คนมานั่งแบบอุ๊ยใครเอาอย่างนี้เลย

พี่ก้าวบอกทำไมไม่เขียนชื่อจริงพี่ก้าวลงไปด้วย

คนที่ทำให้ใหม่แบบเข้มแข็ง

เพราะว่างานที่เกิดเหตุคืองานแฟนดิของวันก่อนที่เธอไปออกนะคะ
ก็แหมใบยอกันสักขนาดนี้นะคะ